มีเหตุการณ์ที่น่าเห็นใจพลเมืองดี
ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องแบบนี้กับพลเมืองดีเลย
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา
มีน้องนักศึกษาปีสองมหาวิทยาลัยรังสิต
เขาบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็รถล้มบาดเจ็บ
เขาก็ไปดูแลรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล
เขาก็นั่งอยู่ในโรงพยาบาลแหละอยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งข้าง
มาคุยด้วยแล้วก็พูดจาแบบน่าสงสารมากเนี่ย
อยากกลับบ้านไม่มีเงินเลยไม่มีเงินกลับบ้าน
ช่วยไปส่งหน่อยน้องเขาก็เห็นใจไปส่ง
ผู้ชายคนนี้บอกว่าบ้านอยู่แจ้งวัฒนะซอย๔

น้องก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่ง
พอไปถึงหน้าปากซอยอยู่ร้านสะดวกซื้อ
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวขอยืมได้ไหมรถจักรยานยนต์เนี่ย

น้องเขาก็ใจดีไงพลเมืองดีก็ใจดีก็ให้ยืม ครับ
แล้วน้องก็ยืนรออยู่ตรงนั้นเป็นชั่วโมง
และไม่ได้เห็นรถจักรยานยนต์ของตัวเองอีกเลย
แล้วคนน่าสงสารคนนั้นก็เอารถเข้าไปเลย

เนี่ยค่ะผู้เสียหายที่เป็นพลเมืองดีชื่อว่าน้อง
บุฤทธิ์อุทธควาปีอายุยี่สิบปีนะคะ
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตปีสองนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด
เดือนที่แล้วอะค่ะก็เมื่อครึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

ผู้ชายที่มาตีสนิทมาคุยด้วยก็ใส่เสื้อกล้ามสีขาว
กางเกงยีนขายาวดูน่าสงสารนะคะ

เขาเข้ามาตีสนิทมาคุยมาอะไรเรื่อยเปื่อย
บอกไม่มีเงินเดี๋ยวพี่มาโรงพยาบาลก็นั่งแท็กซี่มาโรงพยาบาล ช่วงแบบ อืม
เราก็เกิดความสงสาร อ่าแล้วไงต่อ ครับ เขา
ก็เลยบอกก็เดี๋ยวผมไปส่งว่าพี่อยู่ไหน
ก็เขาก็พาผมไปที่แจ้งวัฒนาซอยสิบแยก
หนึ่ง แล้วขับวนไปวนมา

เว่น ว่าแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเอาของที่บ้านเพื่อน
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
เลยให้เขาไปครับ

ก็เลยมาประมาณชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งครับ
ก็เลยโทรหาเพื่อนครับ
เสร็จพอเพื่อนมาถึงปุ๊บ

แล้วยืนรออยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเป็นชั่วโมง
คิดว่าเขายืมไปจริง
แล้วเนี่ยหายไปเลยเนี่ย

เป็นคลิปเป็นภาพที่สำคัญนะฮะ
ตำรวจเองก็ทราบเบอร์โทรคนร้ายด้วยนะครับ

เพื่อให้คนที่พบเห็นช่วยแจ้งบ่อแสกันหน่อย

คือถ้าเกิดว่าใครเห็นคนร้ายแบบนี้
อย่าปล่อยให้เรื่องเอาไว้นานกว่านี้ครับ
ว่ารถของเขาจะถูกขายแล้วก็เอาออกชายแดนนอกพื้นที่ไป
ผู้เสียหายก็ยังตัดเพาะบอกว่าไม่คิดเลยว่า
การมีน้ำใจของเขาเนี่ยทำให้เขาต้องสูญเสียของรักของเขาไป
ซึ่งรถจักรยานยนต์คันนี้ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
หาเงินไปผ่อนรถจักรยานยนต์คันนี้จนหมดแล้วคุณผู้ชม
ก็อย่างที่บอกว่าเขาก็เสียดายรถนะครับ
สำหรับรถจักรยานยนต์คันที่หายไป
เผื่อใครเห็นบ่อแสว่าไปจอดไปขับตรงไหนครับ
ทะเบียน สามกไก่ททเจ็ดแปดเก้าเก้า กรุงเทพมหานคร
ทะเบียน สามกไก่ททเจ็ดแปดเก้าเก้า กรุงเทพมหานคร
ใครเจอแจ้งตำรวจหรือว่าแจ้งมาที่ไทยรัฐทีวีของเราก็ได้นะครับ
ขอให้เจอขอให้น้องได้รถคืนนะคะ